เร่งสอบสวนคดีที่มีการยิงหัวชาย
วัยสามสิบเอ็ดปีตายอยู่ริมถนนสายบ้านโนนทงชัยบ้านดุงเหนือ

พบว่ากระสุนนะฮะทะลุหัวผู้ตายไปโดนต้นยูคาลิปตัสตรงนั้นนะครับ
โอ้โหคาดว่าอาจจะผัวพันกับธุรกิจมืดฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเด็กผู้ชายสองคนเมื่อกี้ยืนชี้มือเนี่ยแหละฮะ
เป็นจุดที่พบศพนะครับ
ส่วนในบริเวณเดียวกันเนี่ยลำต้นยูคาลิปตัสนะครับ
พบรอยกระสุนปรากฏอยู่ชัดเจน
ขณะผู้ตายก็คือนายจักรพันธ์อินพลอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเป็นชาวบ้านหมู่สิบเจ็ดตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
พบอยู่ข้างทางในสภาพสวมเสื้อยืดสีชมพูเข้มกางเกงลาย
นอนอยู่กับกองเลือดที่แห้งเกลอะกรัง
เนื่องจากถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะสองนัด
เสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงครับ
ขณะที่รถจักรยายนต์ของผู้ตายนะครับยังจอดอยู่ริมทางในสภาพปกติ
โดยจุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนระหว่างโนนทงชัยไปบ้านดุงเหนือ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านโนนทงชัยหมู่สิบเจ็ดตะบนบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นแหละครับ

เคยต้องโทษคดียาเสพติดสองครั้งและคดีลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนหนึ่งครั้ง
สาเหตุที่ผู้ตายถูกยิงในครั้งนี้อาจจะผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายครับ
โดยก่อนเกิดเหตุอาจจะนัดเจรจากับคู่กรณีตรงนี้มันมันเป็นทางเปลี่ยวนะครับ
อาจจะคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้จึงถูกคู่กรณีชักปืนยิงหัวกระสุนทะลุไปถูกต้น
ยูคาลิปตัสนะครับส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวน
ศพเนี่ยตำรวจได้มอบให้ญาติไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีต่อไปแล้วครับ ครับ